มาถึงหัวข้อที่เราขอความเห็นจากคุณผู้ชมตั้งแต่เมื่อช่วงต้นรายการกัน หน่อยนะคะอืม
กรณีการเลือกสถานที่ที่จะไปเสริมความงามหรือไปทำศัลยกรรม
เพราะว่าเกิดเหตุการณ์กับครอบครัวหนึ่งขึ้นมาเนี่ยแล้วก็เอามาโพสต์ว่าน้องสาวของเธอเนี่ยนะคะไปเหลาแก้มไปเหลาคางแล้วก็เหลาโหนกแก้มนะคะให้เรียวเล็ก
สุดท้ายไม่ฟื้นขึ้นมาอีกเลยกลายเป็นเจ้าหญิงนิทราช่วงแรกคลินิกแห่งนี้รับเสนอว่าจะรับผิดชอบค่าใช้จ่ายทั้งหมด
แต่พอผ่านไปสักพักเงียบหายไปตอนนี้ครอบครัวเป็นหนี้ค่ารักษานับแสนบาทแล้วนะคะ
อันนี้เป็นข้อความจาก เฟซบุ๊ก ของหญิงสาวคนหนึ่งออกมาโพสต์แฉเรื่องราวที่เกิดขึ้น
ถึงเวลาแล้วที่ต้องเปิดโปรงคนทำผิดแล้วปัดความรับผิดชอบ
ว่าที่นี่มีเคสหลุดแบบนี้จะได้ออกมารับผิดชอบสักที
น้องสาวของผู้โพสต์เนี่ยเข้าไปทำศัลยกรรมเหลาโหนกแก้มและคาง

แล้วก็มีการชักเกร็งขณะหลับหลายครั้ง
ส่งผลให้สมองขาดเลือดและออกซิเจน
ตอนนี้น้องสาวของเธอไม่ต่างอะไรกับเจ้าหญิงนิทราเลย
โดยยืนยันว่าน้องสาวของตนไม่มีประวัติแพ้ยา

เนื่องจากเคยทำศัลยกรรมหน้าอกที่อื่นมาแล้วปลอดภัยดี
ส่วนสาเหตุที่ออกมาโพสต์เรื่องราวนี้
เพราะว่าต้องการให้ทางคลินิกรับผิดชอบอย่างต่อเนื่อง
เพราะว่าตอนนี้ค้างค่ารักษาโรงพยาบาล
เป็นจำนวนเงินสูงมากหลักแสนบาท
ทั้งที่ตอนแรกคลินิกบอกว่าจะรับผิดชอบค่าใช้จ่ายทั้งหมด
แต่กลับผัดเลื่อนมาตลอด
แล้วก็ค้างค่าค้างค่าใช้จ่ายมากว่าสามสิบวันแล้ว

ก็จะต้องชำระค่ารักษาทุกสามวัน
ตอนนี้เนี่ยติดต่อคลินิกไม่ได้นะคะ
ทำให้เธอต้องนำเรื่องราวนี้ออกมาโพสต์
เพื่อเตือนคนที่ทำผิดให้ออกมารับผิดชอบเสียที
คุณผู้ชมหลังจากที่มีการเผยแพร่โพสต์นี้ออกมา
ชาวเน็ตวิพากษ์วิจารณ์มากมายนะคะ
แล้วก็มีการแชร์ต่อๆกันเพื่อเตือนเป็นอุทาหรณ์
หลายคนสงสัยค่ะว่าคลินิกดังกล่าวเนี่ยจะใช่คลินิกย่านห้วยขวาง
กรณีที่มีเคสไปเสริมหน้าอกหญิงสาวอายุ ยี่สิบแปด ปีนะคะ

สงสัยว่าจะเป็นเคสเดียวกันหรือไม่
ซึ่งทางผู้โพสต์เองเขาก็ยังไม่ได้บอกชื่อคลินิกแห่งนี้นะคะ
ขณะที่ชาวเน็ตอีกส่วนมองว่ากระทรวงสาธารณสุขทึ่ง

ควรที่จะเข้ามาตรวจตราสถานเสริมความงาม
ที่มีการผ่าตัดคนไข้ให้มากขึ้น
เพื่อไม่ให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นมาได้อีกนะคะ
ความคืบหน้าเดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้าอย่างไร
ก็จะรายงานให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันอีก

ทั้งที่ตั้งของคลินิกทั้งผู้เชี่ยวชาญทั้งแพทย์ต่าง
รวมทั้งคนที่เขาเคยทำว่าเขารีวิวไว้ยังไง
ใช่ค่ะโดยเฉพาะเรื่องของเวลาเขาเปิดคลินิกใหม่

ราคาเนี่ยอาจจะต่ำอาจจะจูงใจเรานะคะ

แต่ว่าท้ายที่สุดออกกำลังกายดูแลสุขภาพ

น่าจะใส่ปิ้งอย่างนี้แบบนี้